ก่อนไปติดตามเรื่องของสภาพอากาศ
พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของการจราจรกันหน่อย

หลายคนคงจะใช้แล้วก็คงจะบ่นทุกวันนะครับ

ของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยาย

เพราะว่าสะพานข้ามแยกรัชโยธิน
กำลังจะถูกลื้อแล้วก็ปิดอย่างถาวร

แล้วก็เป็นการทดลองเรื่องของการทำการจราจรก่อนนะครับว่า
จะทำอย่างไรเป็นการรองรับเรื่องของการจราจร
แล้ววันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้จะมีการ
หรือสะพานข้ามแยกรัชโยธินอย่างถาวร
แล้วก็มีการก่อสร้างเป็นอุโมงลอดใหม่ขึ้นมา
รวมทั้งสะพานข้ามแยกตัวใหม่ขึ้นมา
เพื่อให้รับกับเรื่องของโครงสร้างของโครงการ
รถไฟฟ้าสายสีเขียวนั่นเองครับ
ทางด้านของพลตำรวจตรีจิตรสันแก้วแสงเอก
ในช่วงแรกคือ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนเป็นช่วงของการทดลองก่อน
มาดูกันว่าแบบไหนจะเหมาะสมแบบไหนจะดีหรือไม่ดี
แล้วค่อยมาเลือกกันว่าจะใช้อย่างไรนะครับ
และหลังจากนั้นครับ ยี่สิบหก พฤศจิกายนก็จะเริ่มปิด
แล้วมาดูว่าแบบไหนจะใช้ได้บ้างคุณผู้ชม
ตำรวจเขามีการกำหนดไว้สามรูปแบบ
ก่อนจะมีการเลือกกันว่าจะใช้แบบไหน
แบบแรกคุณผู้ชมครับแบบที่หนึ่งก็คือว่า
ถ้ามรื้อสะพานข้ามแยกรัชโยธินไปแล้ว
จะจัดการจราจรเหมือนสี่แยกทั่วไป
ใครที่มาที่แยกรัชโยธินต้องติดไฟแดงทุกช่องทาง
แล้วก็รอไฟแดงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหมือนการจราจรตามสี่แยกทั่วไป
อันนี้คือแบบแรกที่มีการเตรียมเอาไว้ของบกจรนะครับ
มาดูกันต่อแบบที่สองคุณผู้ชมครับ

รถที่มาจากไม่ว่าจะเป็นพระหลโยธินหรือว่าทางด้านของรัชดาพิเศษนั้น
ไม่สามารถเลี้ยวขวาได้ทุกเส้นทาง
แต่ว่าต้องตรงเท่านั้นหรือว่าต้องเลี้ยวซ้ายเท่านั้น
เพื่อไปกับรถเพื่อไปเส้นทางที่คุณต้องการจะไป
นะครับแบบนี้ไม่สามารถเลี้ยวขวาได้ทุกเส้นทาง
ให้ตรงหรือว่าเลี้ยวซ้ายไปกับรถเท่านั้น

ในช่วงของการทดลองกันก่อน
ถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ครับ

ต้องการจะตรงไปทางด้านของเกษตรศาสตร์นะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยเลี้ยวซ้ายที่บริเวณแยกรัชโยธิน
แล้วก็ไปกลับรถนะครับที่บริเวณสะพานรัชวิภาแล้วก็วนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนจะเลี้ยวซ้ายกลับไปยังถนนพระหลโยธินมุ่งหน้าไปยังเกษตรศาสตร์
ในทางกลับกันคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมมาจากทางด้านของแยกเกษตรศาสตร์
ต้องการจะตรงไปยังห้าแยกรัฐพร้าวไม่สามารถตรงได้
ตรงไปประมาณสี่ร้อยเมตรไปวนรถกลับมาครับยูเทิร์นกลับมา
แล้วก็เลี้ยวซ้ายต่อไปทางด้านของพระหลโยธินมุ่งหน้าไปสู่ห้าแยกลาดพร้าวต่อไป
อันนี้เป็น สาม รูปแบบที่ทางด้านของบกจรมีการเตรียมเอาไว้
จะเริ่มทดลอง ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ก่อนนะครับ
ผู้บังคับการกองบังคับการตำรวจจราจรยังเชื่อว่าการบรื้อสะพาน
รัชโยธินจะมีผลกระทบกับการจราจรติดมากขึ้นแน่นอนครับ

มีรถไปใช้สะพานนี้กว่าหนึ่งแสนคันต่อวัน

ตำรวจก็จะมีการประชุมกัน
ตำรวจในสังกัดกองบังคับการตำรวจนครบานหนึ่ง

จะใช้ระบบการจราจรรูปแบบใดแบบถาวร
หลังจากวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปครับ

มีทางเลี่ยงเหมือนกันครับสำหรับเส้นทางเลี่ยงแยกรัชโยธิน
สามารถใช้ได้ถึงห้าเส้นทางด้วยกัน
คุณผู้ชมก็ต้องจำและจดให้ดีนะครับดูตามหน้าจอไปด้วย
ทั้งซอยพระหลโยธิน ยี่สิบเอ็ด นะครับมาจากออกไปทางด้านของซอยวิภาวดี สามสิบ ก็ได้เหมือนกันครับ
หรือคุณผู้ชมจะเข้าซอยพระหลโยธิน ยี่สิบสาม ไปออกวิภาวดี สามสิบสอง ก็เป็นเส้นทางเลี่ยงได้เหมือนกัน
ทางด้านของรัชดาพิเศษถ้าไปเข้าซอยรัชดาพิเศษสี่สิบหกก็ไปออกซอยพหลโยธินสามสิบสามได้ครับ
ซอยรัชดาพิเศษสี่สิบแปด แล้วก็ สี่สิบหกทับหนึ่ง ก็สามารถทะลุไปออกซอยพหลโยธิน สามสิบห้า และพหลโยธิน สามสิบ ได้
ก็สามารถออกไปยังรัชดาพิเศษสามสิบหกทับยี่สิบหกแล้วก็สามสิบได้ครับ